พูดถึงเรื่องของคนบนในวงการบันเทิงที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ช่วงแรกเลยสรุปไปสรุปมามีประมาณสี่สิบสองคน
นับตั้งแต่วันแรกที่เจอมาจนถึงวันนี้ผ่านไปประมาณสิบเจ็ดวันแล้ว
เลยสิบสี่วันแล้วที่เขาจะต้องรักษา
บางคนที่อาการน้อยเขารักษาประมาณแค่สิบสี่วันเนี่ยนะคะ
บางคนได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเพราะว่าหายแล้วนะคะ
เอาสิบเจ็ดวันผ่านไปใครหายป่วยบ้างตรวจสอบกันบ้างนะคะ
มีทั้งหมดแปดคนด้วยกันเริ่มที่คนนี้
เพราะว่าตอนติดก็เริ่มที่คนนี้เช่นเดียวกัน

คุณกัจจังจิรันธนินคุณเวย์ไทเทเนียม

ตอนนี้คือออกมาได้แล้วโอ้โหเด็กดีใจแน่นอน

น่ากับบลุ๊กลินเจอป๊าป๊าสักที
คนนี้ออกมาธรรมดาก็ไม่ได้

ยิ่งใหญ่ นั่งรถกระบะ กลับบ้านนะคะ

คุณพิ้งพลอยปภาวดีเป็นนางเอกวิกหมอชิด

นัชพันธ์และดีเจเพชรจ้ากับพันรยาก็คือคุณนิวเคลียร์นะคะ
คือคุณเพชรจ้าเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แต่ว่าภรรยายังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณโยยศวดี

นักแสดงนาดาวทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแบงค์ทิติ
ก็ได้โพสต์แจ้งข่าวนะคะบอกว่าเตรียม

ออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้
ซึ่งแม้ทุกคนจะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
แต่ก็ให้ข้อมูลตรงกันว่าจะต้องจำกัดพื้นที่ในการใช้ชีวิต
และเฝ้าดูอาการอย่างน้อย

โอ้โหสนุกสนานร่าเริงออกไปไหนได้

ส่วนอัปเดตอาการป่วยของศิลปินอาวุโสอาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะคะ
จากการสอบถามผู้จัดการส่วนตัวตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะ

ถ่ายคลิปอัปเดตแจ้งข่าว
เช่นเดียวกับตลกชื่อดังนะคะนครชวนชื่นค่ะ
ครอบครัวแจ้งว่าตอนนี้อยู่ในห้องไอซียูเหมือนเดิมนะคะ
อาการโดยรวมไม่น่าเป็นห่วงอะไรค่ะ
วันนี้เองนะคะในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ฮือฮามากก็คือคุณโดมนะคะ
โดมเดอะสตาร์ตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
เพราะว่าเมื่อสองวันก่อนมีข่าวว่าเชื้อนี่ลงปอดแล้วนะคะ

คุณโดมเนี่ยอัปเดตผ่านไอจีส่วนตัว
บอกว่าสองวันก่อนเชื้อลงปอดครับ
แล้วก็มาแชร์ข้อมูลที่พบด้วยตัวเอง
บอกว่าเช้าวันที่เก้าคือหน้าตาสดใสแหละ
หลังจากรับยาแล้วก็มารู้สึกตัวว่าตัวเองตอบสนองยาได้ดี
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งเขาบอกมันหายไปครับ
รสเปรี้ยวในชีวิตผม ความเปรี้ยว

มันหายไปนะทั้งที่ปกติจะทานขนมที่มันมีรสเกลือและรสมะนาว
แต่พอกินแล้วเอ๊ะมะนาว หายฮะเหลือแต่เค็มแม่รูป นี้ก็คือว่า
และเปรี้ยวมันกลายเป็นหวาน
ยังไม่พอค่ะด้วยความอยากได้วิตามินซี
แล้วชอบกินน้ำมะนาวมากก็เลยขนมากินเองซะเลยนะคะ
แต่พอกินแล้วมันก็เหมือนน้ำหวานอีกไม่เปรี้ยวเลย
ซึ่งคุณโดมบอกว่านี่อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ว่า
ความเปรี้ยวมันหายไปจริง
ก็เลยบีบมะนาวใส่ปากตัวเองโชว์แบบนี้เลยดูหน่อยค่ะ
อย่างที่ในชีวิตนี้คิดรู้สึกว่ามันเปรี้ยวแล้วอะ มันหวานอะ ลองดูไหม มันไม่เปรี้ยว

เค็มๆขมๆอะ
มันไม่ได้แบบอย่างเงี้ยไม่มีอะ

คิดว่าเดี๋ยวพอทุกอย่างหายดีขึ้นก็คงจะกลับมาเป็นปกติ
ขึ้นนะครับ นี่ค่ะอันนี้ก็คล้ายกับที่เมืองนอกมีฝรั่งคนหนึ่งเหมือนกัน
พอเขาติดโควิดอะกัดหัวหอมแบบหอมหัวใหญ่ทั้งลูกอะ
กินแบบไม่รู้สึกอะไรเลยน้ำตาไม่ไหลไม่รู้สึกเผ็ดอะไร
อันนั้นก็เป็นลักษณะคล้ายกับคุณโดมนี่แหละคือเหมือนกับว่าเสียการรับรถไป
ทดลองด้วยตัวเองซะเลย ใช่ค่ะ อืม อะก็แสดงความยินดีกับหลายๆคนที่หายแล้วก็ได้กลับบ้านแล้วด้วยนะคะ
แต่ถามว่าหายแล้วต้องทำตัวยังไงกันบ้างเอามาดูกันหน่อย
หายแล้วฉันต้องทำตัวยังไงต้องดูแลตัวเองแบบไหนยังไงกันบ้าง
อันดับแรกจริงแล้วเนี่ยไม่จำเป็นถ้าหายขาดแล้วจริงนะคะ
ไม่จำเป็นต้องกักตัวหรือแยกตัวจากคนอื่นแต่ถ้าสมมุติคุณหมอฝากบอกไว้ก่อนออกโรงพยาบาลว่า
กลับไปขอให้สังเกตอีกสิบสี่วันนะเพราะว่าไอ้เชื้อตัวใหม่เนี้ย
บางทีมันติดซ้ำได้ อัน นี้ก็ต้องปฏิบัติตามที่คุณหมอบอก อันดับสองคุณยังคงต้องสวมหน้ากากเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะยังไม่เคยเป็นเป็นแล้วหาย ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วหรือเป็นอยู่ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยค่ะล้างมือเป็นประจำค่ะล้างบ่อยๆยิ่งดีมืออาจจะแห้งหน่อยทาครีมได้
แต่ว่าฝึกล้างมือเอาไว้ ไม่ใช้อุปกรณ์รับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น ใช่ค่ะ
ต้องทำเลยข้อนี้ ทุกวัน ใช่ค่ะ คนที่ยังไม่ติดก็ต้องทำเหมือนกัน
ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ
และถ้ามีอาการป่วยขึ้นใหม่หรือมีอะไรที่แบบเอ๊ะขึ้นมาเนี่ย
ไปเลยค่ะยกหูหาโรงพยาบาลหรือติดต่อสถานพยาบาลเลยว่า
ผมมีอาการแบบนี้ดิฉันมีอาการแบบนี้หนูมีอาการแบบนี้
รายไหมยังไง อ่าเชื่อว่าหกข้อนี้นะคะคุณหมอจะต้องย้ำก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลพอคุณหมอย้ำมันต้องเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติตามนะคะ อืม ใช่ค่ะ